คราวนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากการเมา

เหล้าขาวถ้าพูดถึงเหล้าขาวแล้ว

แล้วถ้าสักสองขวดคนเดียว

ชายคนนี้ดื่มไปตั้งสองขวดนะครับ
แล้วก็ขับรถไปเฉียวชนรถกระบะของชาวบ้าน

ตำรวจต้องเปิดไฟแดงสกัดจับแบบนี้แหละฮะ
พอ มันใจสิขาดแล้วเป่าเนอะใจสิขาด โอ้โห โอ้โห
ค่าเป่าของท่านไหม
แค่จะเอาไอ้ที่เป่าเข้าปากเนี่ยยังไม่ไหวเลย

สองร้อยยี่สิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

จังหวัดชนบุรีตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ได้ สองร้อยยี่สิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เขาให้แค่ห้าสิบนะฮะเกินไปหลายเท่าตัว
หลังจากนายเพชรคล่องแคล่วอายุสี่สิบเก้าปี
เขาขับรถกระบะไปเฉียวชนรถของชาวบ้านครับ

กระทั่งคู่กรณีเนี่ยแจ้งตำรวจแล้วตำรวจเนี่ยสกัดจับรถของนายเพชรได้คาแยกไฟแดง
เหตุการณ์นี้เริ่มจากเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
สารวัตรเวรสพแสนศุกร์รับแจ้งว่ามีเหตุรถเฉียวชนในท้องที่สพแสนศุกร์
หลังจากนั้นก็หนีไปเข้ามาในพื้นที่สพเสม็ด
ดาบตำรวจเดชเดชาจันทาท่านผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.เสม็ดรับแจ้งก็สกัดจับโดยใช้วิธีไหนรู้ไหม
เปิดสัญญาณไฟแดงซะเลยค้างไว้ที่แยกคีรีนครนะฮะตำบลห้วยกะปิอำเภออำเภอเมืองชลบุรี
แล้วก็จับได้จริงๆรถกระบะโตโยต้าสีเงินหมายเลขทะเบียนพอพึ่งขอไข่สี่เก้าศูนย์แปดอุบลราชธานี
ในเพชรคล่องแคล่วอายุ สี่สิบเก้า ปีบ้านเดิมอยู่อุบลครับอุบลราชธานีมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรี
ขณะตำรวจเข้าจับกลุ่มนะครับในเพชรมีอาการคล้ายคนเมาสุรานะฮะโอ้นี่เขียนให้เกียรติมากเลยนะครับดูก็รู้ว่าเมา
จึงนำตัวมาสอบสวนทราบว่าในเพชรเนี่ยขับรถกระบะคันดังกล่าวนะครับไปตกปลาในพื้นที่ตำบลแสนสุข
ระหว่างรอปลาติดเบ็ดนะฮะก็ดื่มเหล้าขาวไปสองขวดนะครับ สองขวดเหล้าขาวนี่ไม่ธรรมดานะฮะ โอ้โห
แล้วจะขับรถกลับที่พักไม่รู้ว่าไปเฉียวชนรถของคู่กรณีตอนไหน
รถของคู่กรณีเป็นกระบะฟอร์ดสีดำหมายเลขทะเบียนหนึ่งทพเท่าฉอชิงเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดกรุงเทพมหานคร
ของพี่นาทีกุลชาวป่าอายุ สามสิบห้า ปีชาวจังหวัดน่านได้รับความเสียหายบริเวณกระจกด้านขวา
ฝั่งคนขับแล้วก็กันชนหน้านะครับเสียหายตำรวจจึงนำตัวในเพชรเนี่ยไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
สูงถึง สองร้อยยี่สิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีในข้อหาเมาแล้วขับและขับรถประมาทครับ
กินเหล้าไปกี่ขวด ประมาณสองขวด สองขวดนี่สี่สิบ เหล้าอะไร สี่สิบดีกรีนะอ๋อเหล้าขาว ไม่ใช่เหล้าสามนิ้ว ครับครับครับครับ เมาผมยอมรับครับ ก็ผมขับมาตามเลน
ผมอะครับ ครับ
ก็เลยเอ้า อะไรผมก็เลยงงไงว่าเฮ้ย

ขับมาเรื่อยครับขับตามทางมาเรื่อย

ตรง ลงเนินสามมุกมาหาอ่างศิลาครับตรงตลาดนะครับ
อ่า แล้วคนคนขับรถคู่กรณีมีการไป
ใช่ครับใช่ครับมันก็จะขับสายไปสายมาผมก็เลยโทรบอกบอกตำรวจก่อนผมว่าผมต้องขับตามอย่างเงี้ย
เดชานะครับฝากเตือนว่าถ้าจะดื่มสุราก็ดื่มเถอะถ้าเพราะถ้าห้ามคงห้ามไม่ได้
แต่ดื่มแล้วพักก่อน พักก่อนนะครับชาวบ้านเขาจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับ
สุราเนี่ยเป็นข้อห้ามศีลห้าของ ถูกไหมใช่ไหมคะสุราเมรยมัชฌปมา
แต่ถ้าสุราเทมาเป็นระยะแล้วกินเมาขนาดนี้อันนี้โชคดีนะไม่ถึงตาย ครับ